สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับเช่นเคยครับจับตาเตือนภัยของเรายังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องของลมหนาวที่หลายคนรอคอยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่จะวางแผนขึ้นไปบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในช่วงวันหยุดนี้ซึ่งก็ถือว่ามาถูก

ของเรือใครที่จะเดินเรือต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าคลื่นนั้นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับดังนั้นชาวเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งไปก่อนนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปใครจะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดี